ของการจับกลุ่มทำให้เจ้าหน้าที่ก็ล้า
คนถูกจับกลุ่มก็เหนื่อยอ่อนเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
คือเรื่องของเมายาผู้ชายคนหนึ่งเมายาแล้วเอาเหล็กไปฟาดคนงานชมประธาน
ได้รับบาดเจ็บนะครับจากนั้นผู้ชายคนนี้เมาต่อไปลักขโมยวัว
สุดท้ายถูกเจ้าหน้าที่พยายามตามไล่จับเขากระโดดลงคลอง
สุดท้ายจบที่ไหนคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยฮะ

เฮ้ยเฮ้ยแบบนี้คือเจ้าหน้าที่ก็เหนื่อยผู้ก่อเหตุก็ล้าไม่แพ้กันนะฮะ
แต่ก็ยังพอมีแรงขัดขืนจนต้องลากขึ้นคลองแบบนี้คุณ
โอ้โหตอนขึ้นผู้ก่อเหตุสบายกว่าเจ้าหน้าที่นะ

ทันฮะเจ้าหน้าที่ต้องมัดขาแล้วก็ลากขึ้นมาแบบนี้นะครับ
ได้แจ้งมาบอกว่ามีคนงานของชมประธานจังหวัดชุม

ก็เลยนำกำลังพร้อมกู้ภัยสายชนมาที่เกิดเหตุ
เมื่อมาถึงก็พบว่าผู้ก่อเหตุนั่งอยู่ริมคลอง
มีกลุ่มชาวบ้าน สามถึงสี่ คนควบคุมตัวไว้ก่อน
ส่วนผู้บาดเจ็บคือนายปรีชาสุขแสงนะฮะ
กู้ชีพได้นำส่งโรงพยาบาลก่อนหน้านี้แล้ว
สภาพแขนด้านซ้ายถูกตีเป็นแผลชะกัน
ขณะที่ผู้ก่อเหตุเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่มาเท่านั้นแหละ
ลุกขึ้นฮะกระโดดลงคลองทันที

กี่ชั่วโมงรู้ไหมฮะสามชั่วโมง

จะแรงหมดแล้วนะลอยคออยู่กลางคลองแบบนี้
กู้ภัยเลยนำเรือท้องแบนแล้วก็อาสาห้าคน
สอบถามได้ความว่าที่ทำร้ายคนงานชมประธาน
เพราะคนงานไปทำร้ายลูกชายเขาก่อน
แล้วก็ยังสาภาพว่าได้เสพยาบ้ามาสองเม็ดฮะ
เจ้าหน้าที่คุมตัวไปที่โรงพักแล้วครับ
ทราบชื่อผู้ก่อเหตุก็คือนายพิสิทธิ์สุดพิมพ์ศรีอายุ สี่สิบ ปี
ป่วยทางจิตจากการเสพยามานานนะครับ
โดยภรรยาของนายปรีชาผู้บาดเจ็บเล่าให้ฟัง
ว่าขณะที่สามีเธอยืนปัสสาวะอยู่หลังบ้าน
ผู้ก่อเหตุย่องเลยคุณย่องมาด้านหลัง
แล้วใช้ไม้เกลี่ยปูนจะฟาดศีรษะ
แต่สามีเธอหลบทันแล้วก็ยกแขนรับ
จนถูกตีที่แขนอย่างแรงเป็นแผลชะกัน
นะฮะ แกว่าได้ยินเสียงอะไรพอหันไปดูก็ถึงตัวแล้วไง ค่ะ เขาก็เอาที่เข้าไปนั่นแหละฟาด เอาอะไรอะ ที่คาดปูนอะค่ะ แล้วก็ถือไม้อีกมือหนึ่งจะ ฟาดแก ก็ตั้งสติได้แกวิ่ง วิ่งเปิดประตูขึ้นห้องไป เออยังไงมั่ง อืม เอาอะไรตีฮะ ที่คาดปูน เออ เออ เออ เอออืม

ตรงนี้ทีนึงแล้วก็ตรงนี้ค่ะ

บอกว่าหลังจากผู้ก่อเหตุหนีมาจากบ้านพักคนงาน
ชมประธานเพราะไปตีเขาแล้วก็มาขโมย
มาแก้เชือกวัวที่ผมผูกไว้ริมคลอง
ก็เลยขู่ขู่ไปว่าเดี๋ยวยิงให้ไส้แตกนะ

ผู้ก่อเหตุก็กระโดดน้ำอย่างที่เห็นนั่นแหละนะครับ